และดูเหมือนว่าปีนี้ครับอุณหภูมิทางการเมืองจะเข้มข้น
นี้ครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปตรวจเช็คอุณหภูมิทางการเมืองที่ว่ากันว่าจะเป็นปีไก่ไฟ ติดตามจากรายงานของทีมข่าวการเมืองครับ การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีที่ร้อนแรงสอดรับกับปีนักษัตริย์รกา
หรือที่โหราจารย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นปีไก่ไฟ
เริ่มจากการตัดสินคดีของศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตกเป็นจำเลยในคดีปล่อยปละละเลย
ให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว ศาลนัดสืบพยานครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด
กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากนั้นคู่ความทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์แถลงปิดคดีตามที่ศาลกำหนด
จากนั้นศาลจะอ่านคำพิพากษาภายในเจ็ดวัน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นสามารถเลื่อนได้แต่ต้องไม่เกิน สิบสี่ วัน
ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สามสิบสอง
เท่ากับว่าประมาณเดือนสิงหาคมคำพิพากษาในคดีนี้จะปรากฏต่อสาธารณะ
ขณะที่ในส่วนการรับผิดทางแพ่งที่ถูกกระทรวงการคลัง
เรียกค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้น
เพื่อให้สารปกครองสั่งเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง

โดยสารจะใช้เวลาพิจารณาประมาณหนึ่งเดือน
หากศาลยกคำร้องคำอุทธรณ์ของนางสาวยิ่งลักษณ์
กรมบังคับคดีจะสามารถเข้ายึดทรัพย์ได้ทันที
เนื่องจากคำสั่งทางปกครองถือเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย
และนี่คือชนวนเหตุสำคัญที่จะทำให้การเมืองไทย
กลับมาร้อนระอุอีกครั้ง
ขณะที่ประเด็นใหญ่ที่จะสะกดใจคนไทย
จดจ่อกับการเมืองมากที่สุด
หนีไม่พ้นการจัดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรก

ที่คสช.วางรถแมพไว้ช่วงปลายปี สองพัน
หากไม่มีเงื่อนไขอื่นผุดขึ้นมาสอดแทรก
การเลือกตั้งครั้งนี้หลายกติกาสำคัญได้เปลี่ยนแปลงไป
และก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมเป็นวงกว้างในหลายส่วน
ยังรวมไปถึงการขับเคี่ยวชี้เป็นชี้ตาย
ว่าพรรคการเมืองใดจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ภายใต้ความดูแลของคอสชได้
อีกเรื่องหนึ่งและเป็นเรื่องใหญ่ที่จะอยู่คู่คนไทยไปอีก ยี่สิบ ปี
หากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังคงอยู่ก็คือยุทธศาสตร์ชาติ
ที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายในปีนี้
เชื่อมโยงกับกรอบการปฏิรูปทั้ง สิบเอ็ด ด้าน
และเป็นกรอบสำคัญที่รัฐบาลชุดต่อไปจะต้องเดินตาม
ทั้งการจัดทำนโยบายและการจัดสรรงบประมาณในเกือบทุกโครงการ
นี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในปีไก่ไฟนี้
จริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน